ขณะเดียวกันเรื่องของผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะก็มีประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกัน
ให้ข้อมูลในโลกโซเชียลว่าเธอติดโควิด สิบเก้า นะคะ
นี่แหละค่ะมีแหล่งข่าวให้ข้อมูลด้วยนะคะว่าจากการประกวด ในครั้งนี้เนี่ย
พี่เลี้ยงติดโควิดอีกเก้าคน

บางรายเนี่ยอาการหนักถึงขั้นเชื้อลงปอดค่ะ
แล้วถ้าไปดูภาพจากข่าว
คุณผู้ชมจะเห็นนี่เป็นการประกวด
ไม่มีหน้ากากอนามัยคุณผู้ชม
นี่ค่ะถ้าย้อนกลับไปดูเพจหลักของมิสแกร
ก็จะเห็นว่ามีภาพของคุณนวัดไปร่วมในงานด้วยนะคะ
แล้วทุกคนก็ยืนถ่ายภาพด้วยกันนะคะใกล้กัน
มีคุณนวัดใส่หน้ากากอยู่คนเดียวนอกนั้นเนี่ยไม่ได้ใส่นะคะ
แล้วก็มันก็จะมีข่าวลือควบคู่มาด้วย
บอกว่าในการประกวดเนี่ยนะคะมีแหล่งข่าวบอกว่ามีคนสุ่มเสี่ยงไออยู่ตลอดเวลาเลยค่ะนะคะ
แต่กองประกวดก็ยังให้ทุกคนขึ้นเวทีโดยที่ไม่ใส่หน้ากาก
แล้วถ้าไม่ทำตามก็จะโดนปรับ หกหมื่น บาทเนี่ยมันเป็นข่าวที่ออกมานะคะ
ในวันนี้นะคะก็เลยเป็นประเด็นร้อนนะคะประเด็นร้อนจริงนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยน้องจัมเปอร์เป็นผู้ประกวดหมายเลขหกจากเวทีมิสแกรนด์สมุทรสาครนะคะ
ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนโพสต์เฟซบุ๊กค่ะ
บอกว่าเราติดและเราคือหนึ่งในสิบสามคน
และแฟนก็ติดจากเราครอบครัวแฟนก็ต้องกักตัวสิบสี่วัน
พ่อแม่แฟนพี่ชายแฟนและแฟนพี่วุ่นวายหมด
ทุกคนต้องหยุดงานนะคะนี่ค่ะน้องจัมเปอร์เนี่ย
โพสต์แจ้งผลตรวจโควิดแล้วก็ให้ช่วยหาโรงพยาบาลให้ด้วยนะคะ
ล่าสุดเธอก็ยังโพสต์ด้วยว่าตั้งแต่เป็นโควิด สิบเก้า นอนทั้งวันนะคะ
บอกว่าเหมือนซ้อมตายนะคะนอนเยอะจนแฟนต้องมาปลุกให้ลุกมาทัน
เขาบ้างนี่เป็นข้อความที่เธอโพสต์นะคะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยคือพยายามจะหาข้อมูลเพิ่มขึ้นมานะคะ
อาจจะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมเพราะว่ามันยังเป็นข้อมูลที่ออกมาน้อยมากนะคะ
ก็พยายามติดต่อน้องที่อยู่ในเวทีนี้แต่ว่าไม่มีใครสะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ
ส่วนคุณนวัดเองยังไม่รับโทรศัพท์ค่ะทราบจากผู้จัดการว่าพักผ่อนอยู่
แต่ว่ามีแหล่งข่าววงในแจ้งมาว่าทางกองประกวดมิสแกรนด์สมุทรสาครอาจจะมีการแถลงข่าวชี้แจงเร็วๆนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์ทีเดียวนะคะ
สำหรับการติดโควิดจากเวทีนี้เดี๋ยวเรารอคำแถลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ